เรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมากันหน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่ามีในโลกโซเชียลก็ตั้งคำถามไงว่าคิดเห็นยังไง
แล้วก็คิดค่าตรวจรวมอยู่ในบินอาหารเลย
เรื่องนี้มันกลายมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
เพราะว่าดิฉันเข้าไปดูในเพจหมอแหลปแพนด้าเนี่ยนะ
ก็มีการโพสต์ถามเรื่องนี้ไว้ ปรากฏว่าพอเข้าไปดูนะคุณผู้ชม
ถูกต้องก็อยู่ในบินค่าอาหารเลยค่ะ
พอโพสต์นี้โพสต์ออกไปนะคนคอมเมนต์เพียบเลย
บางส่วนก็จะบอกว่าเออมันเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมดีนะ
แต่บางส่วนก็บอกว่าทำอย่างนี้บังคับหรือเปล่า

บางคนก็บอกว่าเออแต่เอาจริงดูราคามันก็เจ็ดสิบห้าบาท
ก็เป็นราคาที่พอรับได้ไม่ใช่สามสี่ร้อยนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปที่ร้านนี้
ร้านนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
ไปเจอกับหัวหน้าพนักงานในร้าน
เขาก็บอกว่าเอาจริงข่าวที่มันออกไปเนี่ย
ที่มันเป็นบินของที่ร้านเนี่ยนะไม่รู้หรอกว่าลูกค้าคนไหนเอาบินไปโพสต์
ซึ่งมันเป็นบินของวันที่ ยี่สิบหก มกราที่ผ่านมา
แล้วทางหัวหน้าพนักงานในร้านเนี่ยนะเขาก็อธิบายให้ฟัง
เขาคิดหนึ่งเทสในราคาเจ็ดสิบห้าบาทอันนี้เป็นราคาทุนเลย
แล้วเราก็เลยถามว่าโอ้โหตรวจลูกค้าทุกคนเลยเหรอ
เขาบอกอ๋อไม่ค่ะสมมุตินะกลุ่มคุณสืบสกุลไปกัน
คนสี่คนอย่างนี้เขาอาจจะขอสุ่มตรวจ๑คน

สมมุติเราไปสี่คนเราก็จ่ายแค่เจ็ดสิบห้าบาทสำหรับการสุ่มตรวจคนเดียว

ใช่ไหมเพราะว่าถ้าตรวจทั้งสี่คนก็โหสามร้อยบาท
เออคือไม่ได้ขนาดนั้นแล้ววิธีการตรวจเขาก็ไม่ได้แบบว่า
เป็นการสวอปจมูกนะอาจจะให้จุ่มน้ำลายหรือว่าอมแผ่นตรวจ
ก็ง่ายนะคะซึ่งทางร้านเองบอกว่าแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนทุกรายแล้ว
ที่จะมาใช้บริการในร้านแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็รับได้ค่ะ
อย่างที่บอกราคามันไม่ได้แพงเวอร์ร้านเองอะบอกว่าต้องการที่จะให้ความร่วมมือกับ
ตามมาตรการของจังหวัดว่านอกจากการตรวจวัดอุณหภูมิลงทะเบียนแล้ว

ต้องอย่างน้อยลูกค้าคนอื่นที่เห็นป้ายนี้เขาก็จะได้มั่นใจว่า
มาทานอาหารที่ร้านนี้เพื่อนที่นั่งโต๊ะข้างหรือว่าลูกค้าคนอื่นเนี่ย
เขามีการสุ่มตรวจแล้วนะหรืออาจจะขอดูแอปหมอชนะหน่อย
ได้รับวัคซีนมากี่เข็มแล้วถึงจะให้ใช้บริการได้
ทางร้านเขาก็ชี้แจงว่าเป็นการรับผิดชอบสังคมร่วมกันนะคะ ครับ